ส่วนเรื่องของการคืนพื้นที่ผิวการจราจรนะครับ
การปิดการจราจรบนพื้นที่ชั้นในและพื้นที่ต่อเนื่อง

เจ้าหน้าที่ก็เริ่มในการปิดการจราจรแล้วนะครับ
โดยจะเปิดให้ประชาชนเข้าพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
เวลาตีห้าพร้อมกำหนดจุดบริการรับส่งประชาชน

สำหรับประชาชนที่จะเดินทางเข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ปิดการสัญจร สิบแปด เส้นทาง
โดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง

ถึงสถานีตำรวจนครบานพระราชวัง
อัศดางตั้งแต่แยกผ่านพิภพ

ถนนราชินีถึงใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
เพื่อให้ทหารและตำรวจเข้าตรวจสอบพื้นที่

ก่อนจะเปิดให้ประชาชนเข้าพื้นที่
ผ่านจุดคัดกรองในเวลา๕นาฬิกา
ของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ
ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมคือวันนี้นะครับ
ปิดการจราจรถนนราชินี

ถึงแยกผ่านพิภพลีลา
ถนนมหาบราชถึงแยกปากคลองตลาด

ถึงแยกสะพานมอนและถนนพระพิ
ส่วนถนนจักรพงศ์ถนนเจ้าฟ้าและถนนพระอาทิตย์จะเปิดให้เดินรถทางเดียวนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม

ประกอบด้วยทางคู่ขนานลอยฟ้า

ปิดทางขึ้นลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเก้า

จากแยกผ่านพิภพลีลาถึงแยกผ่านฟ้าลีลาศ
รวมถึงถนนที่เชื่อมต่อกับถนนราชดำเนินกลาง
คือถนนราชินีถนนอัศดางถนนตะนาวถนนดินสอ
ถนนพระสุเมนและถนนมหาชัย
และในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมวันพระราชพิธีนะครับ
จะขยายการปิดจราจรเป็นระดับสาม
รวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง เส้นทาง
โดยจะไม่อนุญาตให้ประชาชนนำรถยนต์เข้ามาในพื้นที่
และจะเปิดการจราจรเมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธี
ซึ่งได้กำหนดจุดบริการรับส่งประชาชนไว้ ห้า จุด
ประกอบด้วยที่สนามม้านางเลิ้งหน้าบ้านมนังคศิลา
แยกเมอรี่คิง แยกอรุณอมริน และก็ที่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดที่ประชาชนยังคงสามารถ
ที่จะเดินเท้าเข้ามาในบริเวณมณฑลพิธีได้นะครับ